คุณผู้ชมต่อเนื่องกันกับเรื่องของโควิดสิบเก้าตอนนี้ยังพูดถึงสองคลัสเตอร์ใหญ่
โดยเฉพาะงานวันเกิดหรือว่างานปาร์ตี้สองงานในสองโรงแรมนะฮะทั้งที่เรเนซองกับบายันทรี
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันมีภาพปาร์ตี้ที่รู้จักกันว่าปาร์ตี้กกนเนี่ยฮะที่เรเนซองส์เนี่ยนะเนี่ยมันมีภาพแบบเนี้ย
ภาพจริงเขาไม่ได้มีการเบอร์เซ็นเซอร์อะไรนะฮะก็เป็นกลุ่มผู้ชายใส่ชุดชั้นใน
แล้วก็ยืนถ่ายรูปกันในงานปาร์ตี้วันเกิดนะ
โอ้โหแล้วเนี่ยภาพที่เห็นมันมีการเผยแพร่ออกมาเป็นคลัสเตอร์หนึ่งเลย
ที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงนะคือการแพร่ระบาดในงานเลี้ยงวันเกิด
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบหกมกราคมที่โรงแรมเรเนซอง
ซึ่งตามข้อมูลของสวบคพบว่ามีผู้ติดเชื้อจากการไปร่วมงาน
และบุคคลอื่นติดเชื้อจากคนที่ไปร่วมงานนี้อีกเป็นสิบคน
นี่ฮะ แล้วก็เมื่อกี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะคะ
คือก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่เมื่อวานแชร์กันเยอะมากเลย
เดี๋ยวขอดูภาพเมื่อสักครู่นี้หน่อยค่ะ
มีวงกลมวงกลมแล้วก็บอกอาชีพว่าแต่ละคนเนี่ยอาชีพอะไรยังไง
มีเจ้าของวันเกิดมีแฟนของเจ้าของวันเกิด
มีคนไปร่วมงานเป็นสักยี่สิบคนได้
หนึ่งคนที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ไปแล้วก็คือมีผู้ประกาศชายคนหนึ่งที่ไปร่วมงาน

แล้วก็ในนี้ทั้งหมดนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
ถูกต้องซึ่งเขาก็ไปงานของคุณมะตูมมาก่อนด้วยแหละนะครับ
ในในภาพนี้ก็มีทั้งเป็นสจวตเป็นพนักงานขายคอนโดทำทัวร์สไตลิสต์ พี อาร์ หมอฝังเข็ม

แล้วก็มีแคปชั่นว่าปาร์ตี้กรกฎฝ่าฝืนพรกร
วันที่สิบหกทำให้เกิดคลัสเตอร์ยิ่งกว่างานของมะตูมที่ปิดเงียบ
แล้วก็โยนมาให้กับงานมะตูมคนเดียวนะฮะ
ผู้หญิงคนเดียวที่ติดก็มาจากงานนี้แหละครับ
นะใครเตือนว่าอย่าจัดก็ไม่ฟังพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าไปกี่งานมาแล้ว

แล้วคนก็โอ้โหเซฟแล้วก็โพสต์ต่อโพสต์ต่อ

ล่าสุดโซเชียลก็ต้องตื่นตะลึงอีกครั้ง

หนุ่มใส่ชุดชั้นในยืนถ่ายเซลฟี่กันหน้ากระจก

หลุดอีกแล้วปาร์ตี้กรกนโรงแรมดัง
ส่วนคนในวงการนางงามเองก็มีการแชร์ภาพนี้เหมือนกัน

ว่าเขาทำอะไรที่ไหนอย่างไรเป็นใครบ้างนะฮะ
ซึ่งก็มีคนไปคอมเมนต์กันเยอะถามกันมากมาย
กระแสก็บอกว่าเป็นภาพเก่าหรือเปล่า
ถ่ายกันนานแล้วหรือเปล่าหรือยังไง
แต่บางแหล่งข่าวก็บอกว่านี่คือภาพล่าสุด
เป็นกลุ่มคนที่ไปร่วมงานในวันเกิดที่เกิดขึ้น
ในวันที่ สิบหก มกราคมที่โรงแรมเรเนซองนะครับนะฮะ
ทางด้านของนายอนุทินชาญวิรากูล
ท่านรองนายกแล้วก็รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
คือต้องบอกว่ามีคนถามเยอะว่า
คนที่ไปปาร์ตี้รวมตัวกันมันผิดกฎหมายหลายข้อ
ทั้งพรกรฉุกเฉินทั้งพรบควบคุมโรค

แล้วโรงแรมที่ให้เขาจัดปาร์ตี้เกินสามทุ่มได้
สถานประกอบการต่างท่านจะเอาผิดกับทุกคนที่ทำผิดทั้งหมดนี้หรือไม่
อย่างไรไปฟังเสียงท่านบางช่วงบางตอนให้สัมภาษณ์พิเศษเอาไว้กับคุณเขมสอนนะครับ

ผมไม่ได้ยืนยันอย่างเดียวผมสั่งการให้มีการออกหนังสือไปให้เจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ดำเนินดำเนินคดีอย่างอย่างเต็มที่

ทุกคนที่ทำผิดกฎหมายไม่ใช่ปกปิดข้อมูลอย่างเดียว
ปกปิดข้อมูลเนี่ยผิดกฎหมายอยู่แล้ว แต่คนที่ ขายเหล้า ในสถาน บริการอาหารผิด

บาร์ สถานบันเทิงอย่างเนี้ยปิดยกตัวอย่างเลยบันยันทรี อืม
จัดที่ไหนจัดที่ดาดฟ้าใช่ไหม ไปด้วยเปล่า ค่ะ

จัดที่ดาดฟ้าเคยไปไหมดาดฟ้าบัญญันทรีค่ะ

เป็นบาร์ ประเภทนี้เปิดไม่ได้ แล้วเปิดทำไม ค่ะ อืม
ปิดบัญญันทรีได้ไหมว่าเป็นของส่วนตัว
จ่ายตังค์ไหม สั่งอาหารไหมสั่งเหล้าไหม อื
นี่ฮะคือคุณอนุทินก็ให้สัมภาษณ์กับคุณเขมสอนนะเป็นเป็นที่เราไปสัมภาษณ์มาเพราะว่าคือคนอยากถามตอนนี้สังคมออนไลน์เขาถามกันเหลือเกินว่า ท่านก็ถ้าเกิดชาวบ้านชาวช่องเขาผิดน่ะก็ไปจับเขาเขา รวมกลุ่มกันเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าผิดแล้วแต่เนี้ยมันมีภาพไหนทั้งที่ทะเลที่ไปรวมกลุ่มกันเยอะๆเออ ค่ะอืม

ลักลอบแอบไปจัดงานเลี้ยง ดังนั้นกลุ่มคนพวกนี้จะต้องถูกลงโทษเอานี่ เมื่อเช้าที่นายกพูดสดๆร้อนๆเลย อืม

หลายคนหลายภาคส่วนคงไม่ใช่รายนี้รายเดียวหรอก
นะรายอื่นที่อาจจะยังไม่พบก็ได้

ก็บอกแล้วว่าไม่ควรจะไปพื้นที่เสี่ยง

ก็ทุกคนก็รู้แก่ใจอยู่แล้ว

กฎหมายมีใช่ไหมก็ให้กฎหมายจัดการ

เราไม่ได้ไปไปพยายามไปซ้ำเติม
หรือว่าไปขุดคุยสำหรับคนที่ไปปาร์ตี้
ไปร่วมงานอะไรนะเพียงแต่ว่า

เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีพรกรฉุกเฉิน

จะไม่รวมกลุ่มกันไม่ปาร์ตี้ให้เกิดความเสี่ยง

ที่ต้องบอกเพราะอะไรคนที่เกี่ยวข้องกับคุณ

ไม่ติดโรคนี้ก็เลยอยากจะให้เปิดเผย
ไลน์ว่าไปไหนทำอะไรกับใครบ้าง
คนอื่นจะได้ระวังตัวกันอย่างถูกต้อง

คุณติดคุณต้องโดนประนามอันนี้ไม่ใช่
เข้าใจเพราะว่าเสียงมันก็มีอีกนะ

แล้วกรทมไม่ต้องเผยแพร่ได้ไหมล่ะ
ซึ่งบางทีเราไม่ทราบน้องว่าเราไป
วงนั้นเวลานั้นเราจะรู้ตัวได้ยังไง ซึ่งบางทีเราก็ไม่ทราบเนอะว่าเราไปแล้วคนข้างๆเราเขาติดหรือเปล่าอะไรแบบนี้
สุดท้ายแล้วก็ต้องให้ความร่วมมือกันนะครับ
อยากรู้เหมือนกันว่าวันนี้ตัวเลข

เมื่อวานนี้ของจังหวัดสมุทรสาคร
ต้องเฝ้าดูช่วงบ่ายที่แถลงออกมาคือ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ราย
ทีนี้ล่าสุดที่ออกมาเนี่ยนะคะยอดรวมทั้งประเทศเนี่ยผู้ติดเชื้ออยู่ที่ แปดร้อยสอง ราย
โดย แปดร้อยสอง รายเนี่ยนะคะจะแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศเนี่ยเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ราย
นอกจากนี้วันนี้ หลายคนรอฟังเกี่ยวกับการประชุมสบคชุดใหญ่
ว่าทางคุณหมอจะมีการแถลงว่ายังไงการผ่อนคลายมาตรการต่างๆออกมาเป็นยังไง

ก็เนี่ยเบื้องต้นก็เป็นไปตามที่สบคชุดเล็ก
มีการประชุมกันแล้วก็ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้จังหวัดที่เป็นการควบคุมสูงสุดเข้มข้น
เนี่ย หรือว่าพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยนะ
เหลือหนึ่งจังหวัดก็คือจังหวัดสมุทรสาคร
ส่วนพื้นที่สีแดงจากเดิมเนี่ยนะคะ
คือเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดใช่ไหม
จาก ยี่สิบแปด จังหวัดตอนนี้ลดลงมาเหลือ สี่ จังหวัด
จังหวัดนี้ก็มีกรุงเทพมหานคร
มีสมุทรปราการมีปฐุมธานีแล้วก็มีนนทบุรี
ซึ่งในกลุ่มของจังหวัดควบคุมสูงสุดเนี่ยนะคะ
ผับบาร์ยังเปิดไม่ได้ยังต้องปิดอยู่
แล้วก็ร้านเนี่ยร้านอาหารอนุญาตให้นั่งกินที่ร้าน
อันนี้ขยบเวลาให้หน่อยละจากเดิมสามทุ่มใช่ไหม
อันนี้เขยิบให้นั่งกินที่ร้านได้จนถึงห้าทุ่ม

ใช่แต่ก็ยังห้ามดื่มแอลกอฮอล์ที่ร้าน
สามารถที่จะซื้อแล้วก็กลับไปทานที่บ้านได้ ใช่
ในส่วนของโรงเรียนก็หนึ่งกุมภาเนอะ

อันนี้คือเบื้องต้นก่อนเนี่ยนะคะเท่าที่แถลงมาเบื้องต้น
เดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวสรุปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีก นะ ใช่
แต่สวบคอก็ยังคงหนักใจเพราะว่ากราฟมันก็ยังสูงเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยอยู่
แต่ว่าต้องคลายล็อกบ้างเพื่อให้เศรษฐกิจปากท้องมันเดินหน้าต่อไปได้นะครับ